ลงใต้ไปที่สุมราชธานีครับมีคนไปพบศพซึ่งคาดว่าเป็นผู้ชาย
ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปมีแค่ครึ่งเดียวนะข้างบนไม่มีฮะ
ใส่กางเกงวอร์มสีดำอยู่นะฮะซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบวัน
แล้วก็ไปเกยตื้นอยู่ที่ชายหาดครับ
สภาพแบบแทบจะตรวจสอบจำอะไรไม่ได้แล้วอะครับนะเหลือแต่โครงกระดูกแบบนี้
ครึ่งท่อนล่างก็มีคนไปเจอก็แจ้งตำรวจสพชายาสุมราชธานีลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ศพเนี่ยไปเกยชายหาดอยู่นะฮะหาดในอำเภอครับนะฮะในอำเภอชายาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
มีชาวบ้านไปเห็นช่วยกันลากขึ้นมาเพื่อไม่ให้น้ำทะเลมันพัดกลับไปที่ทะเลอีก
แล้วก็แจ้งเจ้าที่มาตรวจสอบนะฮะพันตำรวจเอกวัญชัยปะลาวันเป็นผู้กำกับการสภ.ชายา
บอกว่าสภาพศพที่เน่าเนี่ยนะมันเปื่อยหมดแล้วเห็นแต่กระดูกแค่ท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไป
แล้วอย่างที่เห็นก็คือเป็นสวมกางเกงวอร์มสีดำอยู่ท่อนบนไม่มีนะฮะ
ตรวจสอบเบื้องต้นทราบแค่เพียงว่าเป็นผู้ชายแต่ยังไม่สามารถระบุช่วงอายุได้ว่าเป็นอายุสักประมาณเท่าไหร่
เป็นนุ่มหรือว่าเป็นคนแก่หรือเป็นเด็กอะไรก็ยังไม่ทราบแต่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่ายี่สิบวัน
ตอนนี้เนี่ยส่งศพชิ้นส่วนตรงนี้ไปชนสูตรต่อที่โรงพยาบาลชายานะฮะเบื้องต้นเขาคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นแรงงานประมงต่างด้าว
ตกเรือถูกใบพัดตัดจนตัวขาดลำตัวหายไปแบบนี้แล้วก็ไม่สามารถนำขึ้นมาบนเรือได้แล้วก็อาจจะเป็นแบบใต้กงก็คือทิ้งเลยอะ
ตกเรือไปแล้วแล้วก็ประสานไปยังพื้นที่ใกล้เคียงว่ามีการแจ้งบุคคลหายหรือเปล่า
เพื่อติดตามญาติแล้วก็ตรวจสอบสาเหตุการตายต่อไปนะครับ
ใครที่ญาติหายหรือสงสัยว่าจะเป็นญาติของตัวเองก็ไปได้นะฮะที่ ตำรวจสภ.ค่ะ ไชยาสุราษฎร์ธานีนะครับ